คุณผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาอีกสักประมาณ หกเจ็ด วัน
ก็ได้เลิกได้เวลาลงทุนกันอีกแล้วนะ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

มีเรื่องมาให้ช่วยกันตีเป็นตัวเลขอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
คือภายในงานสวดพระอภิษฐรรมอดีตเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่ง
ปรากฏว่ามีงูเห่ามันเลื้อยเข้ามาภายในงานศพ

แล้วชาวบ้านก็โทรไปหากู้ภัยบอกว่าให้มาช่วยจับหน่อย
แต่งานนี้บอกเลยนะคะว่าไม่ง่าย

นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในวัดเขาพระศรีสันเพชรยาราม
หรือว่าวัดเขาพระอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

อาสาสมัครกู้ภัยจากนารายพอไปถึงบริเวณวัด
ก็พบว่ามีงูเห่าความยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
กำลังต่อสู้กับคางคกนี่แหละที่บอกว่าไม่ง่าย
เพราะว่ามันไม่ใช่มีงูเห่าอย่างเดียวแต่งูเห่าเนี่ย
มันไปสู้กับคางคกซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาล

เจ้าหน้าที่เขาก็เลยพยายามใช้ไม้ช่วยกันหย่าศึกช่วยกันห้ามศึก
จากนั้นก็เลยสามารถจับงูเห่าเอาไว้ได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ตลอดระยะเวลาก็พบว่าเจ้างูเห่าเนี่ยพยายามจะขู่ทำท่าทีดุร้าย
ส่วนเจ้าคางคกก็พยายามที่จะกระโดดเข้าหางูเห่าเป็นระยะระยะ
และเมื่อดูร่องรอยบาดแผลที่บริเวณหลังคังคกก็คาดว่าน่าจะถูก
ถูกงูเห่าเนี่ยฉกแล้วก็กัดเอาจนได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ลุ้นกันนะคะแล้วก็พยายามดูว่างูเห่าตัวนี้เนี่ยมันขดเป็นเลขอะไรหรือเปล่า
พยายามที่จะตีกันเป็นตัวเลขไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ก็พยายามตีกันเป็นตัวเลข เหตุการณ์นี้ เกิดที่สุพรรณ มัน มืด มันมืดเนี่ยนะ คะ มันมองไม่ เห็นแต่ แต่แต่มัน แต่มันมืดมัน มืด อ่า อ๋อ
ชาวบ้านเขาเลยบอกว่างูเห่าไม่ได้ให้เลขไปดูทะเบียนรถของกู้ภัยก็ได้ไหนล่ะ
เห็นไหมไม่เห็นนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านก็พยายามที่จะส่องไปที่ทะเบียนรถของกู้ภัยว่าเลขอะไร
เพื่อจะเอาตัวเลขไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
เสี่ยงโชคตามความเชื่อแต่ว่าส่วนงูเห่าเนี่ยนะคะชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จับได้ในที่สุดนะคะ
แล้วก็นำมันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ
แต่ผมว่าถ้าเกิดเป็นคอที่เขาชำนาญเรื่องนี้เขาคงจะตีออกว่างูกับคางคกเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะ

เห็นคุณมีความชำนาญก็เลยหันไปถามไง